ดีที่ผู้ก่อเหตุนั้นลงมืออย่างหดเยี่ยม
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ

วัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปี สอง คนเป็นแฟนกันนะคะ

บังคับนำตัวออกไปจากบ้านแล้วก็พาไปกลางป่า
บอกว่าตั้งใจจะฝังผู้ชายที่เป็นแฟนเนี่ย

แต่ก่อนจะฝังได้ข่มขืนผู้หญิง

แล้วก็ฝังกลบหลุมนี้อยู่กลางป่า
หลังจากนั้นนำตัวผู้หญิงคนนี้
ไปในกระท่อมแล้วก็ข่มขืนต่อเนื่องสองวัน

ก็ได้นำตัวผู้หญิงไปทำร้าย

แล้วก็ทำร้ายโยนลงไปในเหว

ว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะเสียชีวิต

แล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน

กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมนี้นะคะ

คนที่ถูกจับได้ยังคงให้การปฏิเสธ
แต่ว่ามีอีกสองคนยังคงหลบหนีไปค่ะ
ไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
ทีมกู้ชีพได้นำคนเจ็บ

บริเวณใต้ราวนมซ้ายหลายแผล
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนายง

แม้แต่เพียงนาทีเดียวก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ

เธอตะเกียกตะกายขึ้นมาจากเหว
แล้วก็มีคนเห็นคนที่อยู่ใกล้ช่วย
แล้วก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลนะคะ
ช่วงเวลาประมาณห้านาฬิกา

พลเมืองดีเขาได้โทรศัพท์ไปแจ้ง
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งกองบังคับการตำรวจ

ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส
อยู่ริมถนนสายตรังพัทธลุง

ไม่กล้าหยุดรถลงไปให้ความช่วยเหลือ
ก็เลยโทรไปแจ้งที่ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่ง

ก็นำกำลังพร้อมทีมแพทย์และรถพยาบาล

เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบหญิงสาวตามที่รับแจ้งค่ะ

หลักฐานว่าผู้บาดเจ็บอายุแค่สิบเก้าปี

ตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา

ระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาล

เป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปี

แล้วก็ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
ถูกผลักลงไปในหลุม
คนร้ายเนี่ยช่วยกันขุดขึ้นมาหลุมนี้นะคะ
พอผลักลงไปเนี่ยก็มีการฝังกลบเลย
แต่ขณะที่ก่อนจะทำร้ายแฟนนุ่ม
กลุ่มคนร้ายผลัดกันรุมข่มขืน
หญิงสาวคนนี้ต่อหน้าแฟน
ซึ่งศพของแฟนนุ่มถูกฝังอยู่ในป่า
ในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงขออภัย
โดยหลังจากผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
กลุ่มคนร้ายยังนำตัวหญิงสาว
อย่างที่บอกว่าไปขังไว้ในกระท่อม
สวนยางพาราใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ผลัดกันข่มขืนต่อเนื่องสองวันค่ะ
ก็คือวันพระฤหัสบดีและวันศุกร์
วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มกราคม

จะพาไปส่งบ้านที่จังหวัดสงขลา
แต่กลุ่มคนร้ายเปลี่ยนใจระหว่างทาง
ลงมือรุมทำร้ายหญิงสาวคนนี้นะคะ
แล้วก็นำร่างทิ้งลงไปในเหว

หญิงวัยรุ่นคนนี้น่าจะตายแล้วล่ะ

รอดตายปฏิหารนะคะ
แล้วก็เธอยังสามารถบอกได้ด้วยว่า
คนที่ก่อเหตุเป็นใครบ้าง

พันธุ์ตำรวจรีปรีชาหาสังพนักงานสอบสวนสพศรีนคริน

บริเวณป่าริมเทือกเขาบรรทัศน
ห่างจากถนนสายเขาครามบ้านกงหราประมาณเจ็ดกิโลเมตร

ต้องใช้รถบรรทุกไม้ยางพาราเป็นยานพานะเข้าไปประมาณห้ากิโลเมตร
แล้วก็เดินเท้าเข้าไปอีกสองกิโลเมตรนะคะ

หลุมฝังศพก็เลยช่วยกันขุดขึ้นมานำร่างผู้ตายขึ้นมาจากหลุม
สภาพศพมีผ้าผูกปิดตา
มีร่องรอยถูกทุบด้วยของแข็งที่บริเวณใบหน้าและลำตัว
รวมถึงที่บริเวณหน้าอกและท้ายทอยก็ยังมีบาดแผลร่องรอยของการถูกยิง
ส่วนที่ชายโครงซ้ายพบบาดแผลถูกแทงด้วยอาวุธปลายแหลมหนึ่งแผล
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน

ให้แพทย์ผ่าชนะสูตรตามขั้นตอนต่อไป
แนวทางการสืบสวนที่ผ่านมาก็รู้ว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นแฟนกับหญิงสาวที่ถูกข่มขืนและรอดชีวิต ก่อนหน้านี้หญิงสาวคนนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ถูกข่มขืนแล้วก็รอดชีวิตเนี่ยนะคะเธอเป็น
ผู้ก่อเหตุก็เลยถูกวางแผนลวงไปฆ่าให้ตายอย่างทารุณโหดร้าย
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้สองคนนะคะ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำ

ส่วนอีกสองคนไหวตัวทันแล้วก็หลบหนีไป
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งไล่ล่าตัวมาสอบสวนแล้วก็จะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่า
กลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุเขามีชื่อแก๊ง
ชื่อว่าแก๊งปืนควายนี่เป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ
หมายถึงเป็นแก๊งปืนลูกซอง
แล้วก็แก๊งนี้เนี่ยมักจะมั่วสุมเสพเครื่องดื่มสี่คูณร้อย
แล้วก็ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับกลุ่มคู่อริอยู่บ่อยครั้ง
เหตุการณ์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ
แล้วก็กลุ่มที่ก่อเหตุยังเป็นวัยรุ่น
แต่ว่าก่อเหตุได้อย่างโหดเยี่ยมขนาดนี้
เราจะไปคุยกับคนในพื้นที่กันหน่อยนะคะ
ในอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุงคุณพรชัยสุขสม
ตอนนี้อยู่ในสายกับเรานะคะ

ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

ว่ากลุ่มนี้มีกี่คนยังไงบ้างคะท่านนายอำเภอคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นขอขออนุญาตเอ่อเล่าความเป็นมานิดหนึ่งนะครับว่า

เรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไรนะครับก็
เมื่อวันที่สามสิบ ช่วงเย็นๆนะครับ ผมก็ได้รับการประสานจาก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลบ้านนา
ที่เป็นข่าวอยู่นะครับว่า
ขณะนั้นก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ศูนย์ตรังนะครับจังหวัดตรัง

ตำบลบ้านนานะครับ
เมื่อทราบดังนั้นผมก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่
ผู้ปกครองบางที่อะไรต่างมาคุยพูดคุย
แล้วก็ผู้ปกครองของผู้หายไปเนี่ย
ก็คิดว่าจะต้องไปค้นหาศพให้ได้ก่อนนะครับ
เมื่อเมื่อเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยก็ได้
มอบหมายให้เจ้าที่ของอำเภอฝ่ายปกครอง
แล้วก็เจ้าที่ตำรวจ
ทางที่ทางนสสุตมาศ

แล้วก็เราก็ไปไปพบศพกันที่เป็นข่าวอยู่

ค่ะ
รุ่นหญิงที่เป็นเหยื่อแล้วก็รอดชีวิตมา

ข้อมูลที่ที่เขาให้มานะ

รู้จักกับแก๊งวัยรุ่นอะไรที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้หรือเปล่า
เป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ผู้ต้องหาส่วนใหญ่จะเป็นคนเป็นในพื้นที่แล้วก็เป็นวัยรุ่นอายุไม่เกินไม่เกินยี่สิบนะ
ก็เป็นเป็นปกติของ วัยรุ่นส่วนใหญ่ใน
มากกว่านะครับ ค่ะ อืมแปลว่ากลุ่มนี้ก็มีชื่อเสียงในทางไม่ดีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ก็ก็มีข้อมูลนะครับมีข้อมูลนะครับ ว่าถ้าถ้าว่าปรากฏข้อเท็จจริงก็ทางทางการก็คงดำเนินการตามกฎหมายแล้วว่าได้แต่ว่าเป็นเพียงข้อมูลว่าเออเขาจะเกี่ยวข้องกับกับยาเสพติดในเรื่องของพืช ค่ะ
ท่อมน้ำกระท่อมอะไรเนี่ยทำนองนี้นะครับมากกว่า ท่านนายอำเภอคะแล้วกลุ่มนี้เนี่ยเคยมีประวัติในการก่อเหตุลักษณะนี้มาก่อนบ้างไหมคะ
มีนะครับผมเรียนว่าในพื้นที่ตำบลบ้านนาศรีนครินทร์เนี่ย ปกติเหตุการณ์ร้ายแรงเนี่ยนะ
เห็นตำรวจบอกว่าจับกุมได้แล้วสองคนท่านนายอำเภอได้ได้รู้ไหมคะว่าสองคนที่ตำรวจจับเนี่ยใคร
ก็ทราบอยู่นะครับทราบอยู่นะครับสองคนที่ ควบคุมตัวอยู่ก็คือใน นายชัยพงศ์นะครับหรือว่าโอมเนี่ยวุ้นแป้งนะครับแล้วก็วุฒิชัย
ชื่อเล่นว่าผานามสกุลหนูยกก็เป็นเป็นคนในพื้นที่ หมู่ที่สี่ตำบลมันนา
มีกี่คนก่อเหตุคะในอำเภอคะเห็นว่าเห็นว่า เบื้องต้นนี้ก็มีสี่คนนะครับมีสี่คน ค่ะ อีกสองคนคาดว่าเป็นใครคะที่ตามตัวอยู่ พอพอจะทราบไหมคนที่อยู่ในแก๊งเนี่ยเป็นใครบ้าง อ่าก็ก็มีนายคิวนะบอก
ควบคุมตัวนี่เขาบอกเขาไม่ทราบชื่อจริงบอกว่าชื่อเล่นชื่อคิวและคืออีกคนหนึ่งคือชื่อเจมส์ หลบหนีอยู่ ค่ะ
แล้วก็จะไปเร่งดำเนินการไป ติดตามตัวมา

ให้เร็วที่สุดนะครับ ค่ะ
ส่วนหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อและรอดชีวิต
ท่านในอำเภอได้ไปเยี่ยมหรือยังคะว่าเป็นยังไงบ้าง?
เมื่อวันนี้ยังนะแต่ว่าวันนี้จะไปนะ
เมื่อวานนี้ผมก็ติดพันอยู่ในเรื่องของนี่แหละ
ติดตามศพแล้วก็มาดำเนินการในเรื่องของ กระบวนการ
เรื่องการพิสูจน์อะไรต่างอยู่
แต่ว่าวันนี้จะจะจะเยี่ยม
ค่ะคนในพื้นที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
เพราะมันโหดเยี่ยมนะคะในอำเภอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ในภาพรวมนะเขาก็ตกใจนะครับ

ครับ ค่ะจะดูแลความปลอดภัยให้กับ
เหยื่อหญิงสาวที่รอดชีวิตยังไงบ้างไหมคะ

การดูแลของเจ้าที่ตำรวจอยู่นะครับ

ก็ว่า